แล้วมีข่าวดีสำหรับนักธุรกิจนะครับ
เพราะว่าทางด้านของกรมการค้าระหว่างประเทศ
ได้ร่วมกันทำโครงการสนับสนุนการลงทุน
ในเมืองรองของประเทศต่างในกลุ่มนี้นะครับ

ซึ่งเป็นโอกาสในการลงทุนมากที่สุดนะครับ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ร่วมกับศูนย์ C อาเซียน เปิดโครงการ Deepening ซี แอล เอ็ม วี Urbanization เพื่อเป็นแนวทางให้นักธุรกิจไทยมองโอกาสการลงทุนในประเทศภูมิภาค
โดยเฉพาะสี่เมืองที่มีศักยภาพ ได้แก่เสียมราฐ จำปาสัก มันดาเล และไฮฟอง โดยจะเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมด้านการก่อสร้าง
เนื่องจากทุกประเทศกำลังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา
จึงมีความต้องการด้านอสังหาริมทรัพย
และโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างสูง
อันนี้เราจะจัดให้คณะ เอกชน
ที่อยู่ในธุรกิจก่อสร้างเนี่ย

อันนี้ก็เป็นการสร้างความยั่งยืนนะครับ
คือว่าเราเราไม่ได้เน้น การค้า ทันทีนะฮะ
เราเน้นถึงถึงการสร้างเครือข่ายนะฮะ
ของการค้าบริการนะฮะ
อันนี้เป็นการค้าบริการนะครับการก่อสร้างนะครับ
ที่จะเริ่มต้นก่อน
มูลค่า สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
ดุลการค้า เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ส่วนการค้าชายแดนควรเริ่มจากการค้าด้านการบริการ
ขณะเดียวกันนักลงทุนควรศึกษากฎระเบียบ

ก็อยากให้นักธุรกิจเนี่ยศึกษากฎระเบียบให้ดี

ซึ่งกรมเนี่ยก็พยายามอำนวยความสะดวกนะ
ในเรื่องให้ข้อมูลอะไรต่างมากมาย
เราก็มีโครงการซึ่งอยากให้นักธุรกิจรายใหญ่
ซึ่งเคยไปลงทุนในเมืองในประเทศนั้นเนี่ย
มาช่วยเหมือนกับพี่ดูแลน้อง
ผลการวิเคราะห์ศักยภาพด้านการลงทุน
ในสี่เมืองของกระทรวงพาณิชย์
แต่ละเมืองมีจุดเด่นที่น่าสนใจ

มีโอกาสด้านอุตสาหกรรมบริการอาหารวัสดุก่อสร้าง
การผลิตและการท่องเที่ยว
ลาวเมืองจำปาศักดิ์เป็นสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ
จุดเชื่อมต่อระหว่างไทยลาวกัมพูชา
พม่าเมืองบันดาเลมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด
ด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภค
และเวียดนามไฮฟองเป็นเวียดนามเหนือที่สามารถเชื่อมไปยังจีนในอนาคตได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน